ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สุราธานีนะคะหลังจากที่เกิดเหตุหนุ่มคลั่ง
ไปยิงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเสียชีวิตขณะกลับมาช่วยลูกสาวสองคนที่อยู่บ้านเพียงลำพัง
เพราะว่านุ่มคลั่งรายนี้เนี่ยบุกเข้าไปข่มขู่ลูกสาว
ล่าสุดนะคะผู้ก่อเหตุซึ่งก็คือหนุ่มคลั่งได้เข้าไปมอบตัวแล้ว
ทางด้านของญาติผู้เสียชีวิตก็ยังคงโศกเศร้ากับความสูญเสียที่เกิดขึ้นในครั้งนี้

ภรรยาและลูกสาวสามคนร่ำไห้ด้วยความโศกเศร้าทันทีที่ศพของนายรุ่งธรรมเมืองประเทศอายุ สี่สิบแปด ปี
ตำแหน่งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหัวหน้าครอบครัวมาถึงที่บ้าน ท่ามกลางชาวบ้านต่างพากันร้องไห้ด้วยความเสียใจ
ที่ต้องมาสูญเสียที่พึ่งอย่างผู้นำชุมชนคนนี้ไปความสูญเสียครั้งนี้ทำให้นางบุญชูวัยหกสิบเจ็ดปี
แม่ของผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นลมล้มพับไปทันทีที่เห็นศพลูกชาย
นายรุ่งธรรมถูกคมกระสุนลูกซองยาวจากน้ำมือของนายวรเชษฐ์ชมพูห้อยหรือนายแทนอายุ สามสิบสี่ ปี
เพื่อนบ้านรั้วติดกันยิงเข้าที่กลางหน้าอกหนึ่งแผลที่ท้องสองแผล
และมือซ้ายหนึ่งแผลรวมสี่แผลนั่งเสียชีวิตในรถกระบะของตัวเอง
ทะเบียนบชห้าสองเก้าศูนย์สุราธานีบริเวณหน้าบ้าน
ในตำบลตะกุกใต้อำเภอวิภาวดีจังหวัดสุราธานี
ลานหน้าบ้านพบปลอกกระสุนสองนัดลานดินหน้าบ้านอีกสี่นัด
และหัวกระสุนในบ้านสองหัว ผู้ก่อเหตุมีรั้วติดกันห่างจากบ้านผู้ตายไม่ถึงสิบเมตร
พบปลอกกระสุนปืนลูกซองหนึ่งปลอกตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐาน
สันนิษฐานว่าผู้ก่อเหตุและผู้ตายอาจมีการยิงต่อสู้กันซึ่งหลังก่อเหตุ
นายวรเชษฐ์ได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี ก่อนเกิดเหตุลูกสาววัย สิบหก ปีและ สิบแปด ปีของผู้ตายอยู่ที่บ้าน
ขณะนั้นนายวรเชษฐ์ผู้ก่อเหตุเกิดอาการคลุ้มคลั่งพังประตูบ้านบุกรุกเข้าไปในบ้าน
และพยายามจะพังประตูห้องนอนลูกสาวของผู้ตายตัวลูกสาววัยสิบแปดปีรีบโทรศัพท์หาพ่อและแม่
แต่ปลายสายไม่ตอบรับก่อนโทรศัพท์หาญาติให้มาช่วย
ทางญาติตามตัวแม่ของนายวรเชษให้เข้าไปห้ามปรามจนญาติช่วยเหลือลูกสาวออกมาได้
ขับรถกระบะอีกคันไปหาพ่อและแม่ก่อนให้แม่พาไปแจ้งความ
จังหวะนั้นผู้เป็นพ่อขับรถกระบะอีกคันกลับไปที่บ้านหลังเกิดเหตุ
ก่อนมีการยิงปะทะต่อสู้กันจนนายรุ่งธรรมถูกยิงวิ่งหลบหนี
เอาชีวิตรอดสุดท้ายมาเสียชีวิตคารถกระบะ พูดเสียงดังว่าให้เปิดให้เปิดประตูห้องมาถามว่าน้องเฟียอยู่ไหม แล้วก็หนูบอกว่า
ว่าไม่มีอะไรแล้วเขาไปแล้ว
หลังตำรวจสอบสวนพยานแวดล้อมและลูกสาว
รวมทั้งเก็บวัตถุพยานจากร่างของผู้ตาย
จนทราบแน่ชัดว่านายวรเชษเป็นคนลงมือ

เช้าวันนี้นายวรเชษเข้ามอบตัวกับตำรวจสพวิภาวดี
พร้อมของกลางเป็นปืนลูกซองยาว
ก่อนนำตัวนายวรเชษไปศูนย์พิสูจน์หลักฐานแปด
เพื่อเก็บเขม่าวดินปืนและตรวจสอบปืนลูกซองยาวของกลาง
เจ้าตัวสารภาพแบ่งรับแบ่งสู้

แต่ในส่วนของพฤติการก่อนหน้าที่บุกรุกเข้าไปข่มขู่ลูกสาวของผู้ตายนั้น
ยังอยู่ระหว่างการสอบสวน
ด้านนายสุรชัยเมืองประเทศอายุสี่สิบเอ็ดปี
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ตำบลตะกุกใต้
ยืนยันว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านกับนายวรเชษผู้ก่อเหตุ
ไม่ได้มีปัญหาหรือความขัดแย้งส่วนตัวกันมาก่อน
เพียงแต่นายวรเชษฐ์หวั่นว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจะแจ้งตำรวจให้เข้าจับกลุ่ม
หลังมีประวัติเคยถูกจับเกี่ยวกับคดียาเสพติด
เบื้องต้นนายวรเชษฐ์ชมพูห้อยถูกตำรวจสภ.วิภาวดีแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ขณะที่ทางญาติปิดบ้านหลบหนีออกจากหมู่บ้านแล้ว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน